เดี๋ยวจะหาว่าไทยรัฐทีวีไม่มีเรื่องดีอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมเขาฟังเลย

เรื่องดีที่อยากจะชื่นชมตำรวจสพสามพรานกันหน่อยค่ะ
มีคุณตาคนนึงวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีแกลงเรือจะไปซื้อน้ำแข็งมาปั่น
ผักตบชาวามันค่อยลอยเข้ามาลอยเข้ามาจนกลายเป็นเหมือนทุ่งผักตบชาวาแบบนี้
แกก็แปลกใจตอนขาไปแกบอกนี่มันคือคลองมีแม่น้ำ

ตายแล้ว แล้วแกไปไหนไม่ได้ ตกมาเต็มเลย
แต่นครปฐมเนี่ยปัญหาเรื่องผักตบชวาเยอะจริง
แม่น้ำคือเต็มไปด้วยผักตบชาวากวาดยังไงก็ไม่หมดแล้วมันแพร่พันธุ์เร็วมาก

แล้วเนี่ยค่ะคุณตาแกไปไหนไม่ได้คือไปไม่ได้เลยจริง
จริงคุณผู้ชมนี่เราไม่ได้ใช้คำหยาบนะคะว่าสวะเนี่ยเป็นคำไทยปกติ

คือมันแน่นจนขนาดอย่าง เงี้ยไม่ลงแทบจะ คุณ

ย้ำก่อนว่านี่คือว่ายน้ำ

ตัดสินใจใช้วิธีส่งตัวแทน

ตัวแทนค่ะ สงสารตัวแทนมาก
เอาเชือกไปผูกที่หัวเรือของคุณตา

ตั้งแต่เช้าเอาเชือกไปผูกที่หัวเรือ

ใช้กำลังคนค่ะลาก ทั้งลากทั้งดึงทั้งโอ้ย นี่ไง
คนช่วยกันลากโอ้โหแล้วก็ลากจากข้างบนอีก
ยิ่งกว่าชักเกยอร์อีกอะค่ะดึงกันโอ้โหทุกภาคส่วนต้องใช้คำนี้เลย
คนแก่คนเท่าคนเด็กผู้หญิงผู้ชายอะไร
ขอให้จังหวะก็อ้าวดึงอ้าวหุ้ยเล่หุ้ย
แล้วคุณคือเวลามันรวมกลุ่มกันแน่นแบบนี้
ต้องแหวกคือถ้าไม่แหวกก็ไม่ไปนะ
ดูจังหวะคนว่ายน้ำเมื่อสักครู่ก็แล้วกัน

สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ลากคุณตาอากลับเข้าฝั่งได้
แต่แกต้องไปซื้อน้ำแข็งมาปั่นไอติม เออ ค่ะ
ตาแกบอกว่าโอ้ไม่รู้จะทำยังไงเลยจริง
ตบมันก็ลอยมาติดเต็มไปหมด

พายก็คงไม่ได้ให้ว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง
ตากลัวตาจะถึงฝั่งก่อนคือถึงฝั่งอีกฝากหนึ่งเลยอะเออ

สิ่งที่ตำรวจสพสามพรานทำก็คือ
เอาข้าวให้ตาอากินก่อนหกชั่วโมงอะ
คุณตาแกก็แปลกใจนะตอนที่ตาเนี่ยพายเรือมาเรื่อยตอนลงขากลับเนี่ยนะ
ตาบอกน้ำมันลงน้ำไม่มีผักตบเลย
ไม่มีอยู่มันมากันเป็นเต็มไปหมดเลย
เหมือนมาลุมตาตาไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ชื่นชมชื่นชมตำรวจนะคะว่าโอ้โหแล้วก็ทุกคนที่ช่วยเหลือคุณตา
มาช่วยด้วย ใช่ เอออะแก้ นะครับ